ผีผีสังขทานที่มาจากเมียนมาร์
ที่ที่ติไปคุยด้วยเหรอ อ่าก็เขาส่งพอดีเคสนั้นมาก่อน
หมอปลาก็เลยลงพื้นที่ไปที่ชนบุรีก่อน ครับ
คือเคสนี้เนี่ยนะคะมีผู้หญิงคนนึงเธอบอกว่า
หลังจากที่เธอไปเที่ยวที่ภูเวลล่าที่ชนบุรีใช่ไหมคะ
แล้วที่นั่นมีกฎว่าหลังสี่ทุ่มห้ามส่งเสียงดัง
ปิดเพลงกันแล้วก็จริงแต่ยังนั่งดื่มสังสรรค์อยู่ข้างนอก
เสียงอาจจะดังทำให้ผีโมโหหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ
ผีเลยเข้าญาติญาติเป็นห่วงมากเพราะว่าเธอกรีดร้อง
แล้วก็บอกอยากได้สังขทานอยากได้สังขทาน
พอไปถวายสังขทานเสร็จบอกอยากจะเอาผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ด้วย

เจ้าคือใคร มิงกะลาบา
พูดมา
พูดมา พูดมา พูดมา พูดมา พูดมา เจ้าชื่ออะไร เจ้าต้องการอะไร เรามาเข้าร่างเขาทำไม เป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ยส้มมะเนี่ย เป็นผู้ชายผู้หญิง เป็นผู้ชายผู้หญิง เจ้าเป็นผู้ชายผู้หญิง

ไปละ ไปละ ฮะ เอาไปแล้วเหรอครับ

ผีสิงปั๊บเลยอะพี่ติก็ทักทายก่อนแล้ว

จังหวะที่ไปขอให้พี่เขาถอดเขาใส่อยู่ดี

แต่นี่คือเหตุการณ์หลังจากที่เกิดเหตุที่

คลิปต้นทางอะที่ญาติเขา

ที่มีนี่ซ้ายมือนะ

หมดเวลาแล้วเสียงดังไม่ได้แล้ว

เกิดเหตุตรงนี้เมื่อวานติก็เลยไปหาที่บ้าน

พอไปถึงบ้านก็เจอ

สร้อยนั่นตัวสั่นเลยแล้วผีเข้า

มาจากเมียนมา เมียนมา ติก็เลยมิงกะลาบา
ทักทายเป็นภาษาเมียนมาร์เลยทำการบ้านมาเท่านั้น

แต่เสียงพี่ติดูผิดหวังเพราะว่าบอกเขาว่าเจ้าเป็นใครผู้หญิงหรือผู้ชายพูดมา สักพักพี่เขาบอกไปแล้วไปแล้ว ผีออกไปแล้ว นี่เนี่ยเห็นไหมเจ้า ไปซะแล้ว อืม
ชื่ออะไร เจ้าต้องการอะไร เข้าร่างเขาทำไม อ่าก็เลยอยากให้ติเอ้ยไม่ใช่อยากให้ติ อยาก ให้หมอปลามาดู พี่หมอ ปลา ใช่ค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วหมอปลาก็มานะคะ มาที่บ้านที่ซอยโชคชัยยี่สิบกรุงเทพนี่แหละ พอหมอปลาไป

ถอดสร้อยพระเลยนะ เสียงกรี๊ดลั่นรับหมอปลาเลยค่ะ คือกรีดร้องและชักเกรงทันทีเลย
ก็เลยทีมข่าวเลยเข้าไปถามกันเลยนี่นี่ใครเนี่ยนี่ใครอ่า
เธอก็บอกว่ายังเป็นเธออยู่
แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะแฝงเข้ามาในร่าง
เป็นเธอก็คือพี่ส้มนะพี่ส้มอายุ๕๐
ยังเป็นส้มอยู่แต่มันเหมือนมีอะไรพยายามจะแทรกเข้ามา

มันกำลังจะพยายามเข้าสิงเยอะไปหมดเลย
เมื่อวานนี้มาขินแล้ว ฮะมาขินเหรอ มาขิน ขออภัยคุณผู้ชมที่เปิดเสียงทีวีไว้ดังด้วยนะคะ เอ้าหมอปลาตี จังหวะเขาเผลอ

ตีหลังเนี่ย ผีตกใจอะสิ สะดุ้งเหมือนกันนะ หยุดกรี๊ดไปแป๊บนึง

นะคะกลัวจะตกใจกัน คือเสร็จแล้วหมอปลา

เสื้อ เพราะว่าคือเดี๋ยวจะหมอ

ทำให้เสื้อผ้าเปียกได้เลยนี่เลยมาเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวนี้สีน้ำตาลนี่ค่ะ
ไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยเหมาะสมก่อน
พอเปลี่ยนปุ๊บหมอปลาเอาเลยสายสิญจน์พันรอบศีรษะ
กดจุดตามร่างกายไล่สัมภเวสีที่แฝงอยู่

มีดหมอค่ะกดไปที่หน้าผากและหลังคอ

เกร็งทั้งกรี๊ดตลอดเวลา

ออกไปเลยไม่รู้มีกี่ตัวแต่ออกไปหมดเลย

เธอบอกตัวเบาเลยรู้สึกเบาขึ้น
ช่วงที่กำลังทำพิธีเนี่ยถามว่ารู้สึกตัวไหม

เธอก็เลยกรีดร้องออกมาตลอดเวลา

เรารู้ทุกอย่างอะรู้แบบทุกอย่างอะแหละแต่มันหยุดไม่ได้

คุณส้มเนี่ยเธอเป็นคนกลัวผี

เธอก็เลยจิตตกเพราะกลัวอยู่แล้ว
พอจิตตกปุ๊บเหมือนจิตใจมันอ่อนแอค่ะ
ก็เลยทำให้เป็นการเหมือนเปิดจิตให้สัมผัสถึงสัมภเวษีได้ง่าย
แต่ก็ไม่รู้นะว่ามีกี่ตัว

ก็มีพอสมควรที่แฝงมากับร่างของคุณส้ม

สัมภเวสีที่สิงอยู่ในร่างคุณส้มไปสู่ภพภูมิของตัวเองหมดทุกตัวแล้ว

นี่ช่วงทำพิธีใช่ไหม

นี่กำลังกำลังกดกำลังกดจุดที่หลังอยู่เลยนะเห็นไหม

อ่านี่เข้าเข้าทั้งนั้นนี่เห็นไหมเข้าหน้าผากนี่
จุดนี้ใช่เลยอะเคยนวดอยู่

ใครดีมาเราดีกลับ

แต่ไอ้ภูวิราชตรงนั้นจะมีผีอีกกี่ตัว

แล้วก็ฝากถึงว่าเฮ้ยภูวีล่าเนี่ย
ได้ข่าวว่ามันต้องเป็นสถานที่

ใครมีเงินและอยากสร้างก็สร้างได้
เทศบาลตรงนั้นไปดูเดี๋ยวนี้หลังเนี้ยมันแปลก

เขาขำอะไรกันอะ เขาขำกันใหญ่เลย ดีใจ
นี่คือน้องสาวของของพี่ส้มเขา ของคุณส้มใช่

ค่ะ อ่าก็คงดีใจหรือเปล่า ก็ดีใจเธอบอก
ตอนนี้ตัวเธอกับครอบครัวก็สบายใจขึ้น

หลังจากนี้สัญญาเลยค่ะ ไป ว่า
เที่ยวที่ไหนจะไม่เล่าเรื่องผีอีกแล้วจะไม่พูดอีกเลย ส่วนเหตุผลเมื่อวันอาทิตย์ที่เล่าเรื่องผีกันอะ อืม
เป็นเพราะว่าที่ภูวิลล่าเขามีกฎระเบียบก็เลยคุยกันว่าเอองั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย
ไปเที่ยวแพ้ที่กาญจนบุรีกันไหมล่ะ น้องก็เลยทักขึ้นมาว่าหุย
แพร่มันชอบมีผีไม่อยากไปเที่ยว แล้วก็เลยเหมือนมีการพูดถึงผีขึ้นมา
แล้วพี่สาวก็กรี๊ดขึ้นมาอย่างที่เห็นเลยเธอบอกว่าอืม
เป็นประสบการณ์ค่ะ คือ อ่า สรุปก็คือ
จิตตกใช่ไหมเพราะว่ากลัวผี คุณผู้ชมถามเยอะเหมือนกันนะว่า
ทำไมเราชอบเอาเรื่องผีแบบนี้มาเล่ามันงมงายไหมหรือยังไง
คือจริงเราเล่าให้เห็นว่าอ๋อมันแบบนี้มันก็มีด้วยนะ
หรือใครที่เจอเคสใกล้เคียงกันจะได้แบบอ๋อจริงเขาป่วย
ต้องพาไปหาคุณหมออะไรแบบเนี้ย อ่าแต่เหตุการณ์ของพี่ส้มเนี่ย
ผมฝากไว้อย่างนะ โจ๊กกองปราบแถวนั้นอร่อยมาก อะไรคะ
คุณไปหาพี่ส้มไหม คุณไปหาพี่ส้มไหม ซื้อโจ๊กไปฝากเขานี่
ไม่เอาติมันชอบยุให้ไปถอดทรงถอดสร้อยอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ส้มก็อาการกำเริบ โอเค